มาดูข่าวต่อไปนี้หน่อยค่ะคุณผู้ชมเล่นเอาหลายคนตกอกตกใจเลยปกติเราได้ยินแต่วลีที่ว่าอุ๊ยส้มหล่นนะคะก็เป็นเรื่องราวดีๆถูกไหม คราวนี้คุณคะใครเจอแบบนี้ก็ต้องตกใจเพราะศพหล่นค่ะครับ ครับ ครับ

นั่นแหละค่ะกลางถนนน่ะ ศพผู้ชายถูกห่อด้วยผ้าขาวตกอยู่กลางถนนนะคะเป็นใครใครก็ตกใจใช่ไหมคะ คนที่ขับขี่ผ่านไปมาบริเวณนั้นน่ะต้องพากันเบรกเอียดเลยนะคะพี่วินมอเตอร์ไซค์ต้องเข้าไปช่วยโบกรถอำนวยความสะดวกให้นะคะเพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะโอ้โฮ
มีใครขับไปชนศพเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน จุดนี้ก็คือบริเวณทางเข้าโรงพยาบาลเปาโล จังหวัดสมุทรปราการนะคะ แม่ค้าขายผลไม้หน้าโรงพยาบาลทีนี้เราก็ไปถามแกเหมือนกัน
เล่าด้วยความตื่นเต้นบอกว่าไม่เห็นนะตอนที่ศพมันหล่นลงมาเนี่ย
เพราะตอนนั้นเริ่มมีรถชะลอตัวก็เลยบอกให้เด็กที่ร้านเนี่ย
เอาเข่งผลไม้ไปวางกั้นเอาไว้ไม่ให้รถเนี่ยมาเหยียบซ้ำ
เพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
พอเห็นแบบนี้นะคะเราก็ถามเจ้าตัว

ไม่กลัวหรอกแต่สงสารศพมากกว่า

ก็เหมือนกับว่าตายแล้วตายอีกตายซ้ำซ้อนนะคะ

รู้สึกว่าทำไมรถติดแล้วก็ลุกไปดู ดูแล้วก็เห็นเป็นศพเลย รู้สึกสงสาร มันจะตายแล้วตายอีกสงสารเพราะไม่รู้จักเบอร์โทรไปหนึ่งหกหก
เก้า ไหนตรงไหนนะพี่ชี้ดูหน่อย

เงินกลางสุดเลยครับ

เราก็ต้องสืบจากศพนี่แหละค่ะ
ไปดูซิว่าต้นทางของศพเนี่ยมาได้ยังไงนะคะ
ทีมข่าวของเรารีบสอบถามไปที่เจ้าหน้าที่มูลนิธิในพื้นที่
ทีนี้ทางมูลนิธิก็ยอมรับบอกว่า
ทำศพหล่นจากรถกู้ภัยจริง

แล้วกำลังจะนำศพไปส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลสมุทรประการ
ช่วงทางโค้งคาดว่า
กรอนล็อกฝาท้ายกระบะเนี่ยน่าจะชำรุดแล้วมันเปิดออกเอง
ก็เลยทำให้ศพหล่นศพไหลออกมาจากรถกระบะ
แล้วก็ตกลงมาท้ายรถแล้วก็ไปร่วงอยู่บนถนน

กระทั่งได้รับแจ้งจากวิทยุ
รถกลับไปรับศพ มีการขออภัยขอโทษญาติผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ